เรื่องของคนที่ชอบทานอาหารทะเลและโดยเฉพาะแมงดาทะเล
ต้องดูให้ดีนะแมงดาไหนกินได้แมงดาไหนกินไม่ได้
แมงดาถ้วยกินไม่ได้นะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นอุทาหรณ์ที่เขามีการเผยแพร่เป็นคลิปให้ดูกันนะครับ

สงสารขับรถมาเกือบร้อยกิโลมาปล่อยแมงดาสองตัว

ก็ขอให้โชคดีแต่ถ้าเรากินเนี่ยน่าจะตายก่อนแน่นอนเลย
โอ้โห เชื่อไหมถ้าเป็นดิฉันเนี่ยคงตายแล้วแหละเพราะแยกไม่ออก
แล้วคนขายก็ดันบอกว่ากินได้กินได้
เขาก็ซื้อมาแล้วก็เสิร์ชหาข้อมูล
ปรากฏว่าหางเห็นไหมหางแหลมมันมันกลม
อันนี้คือแมงดาทะเลหางกลมหรือว่าแมงดาถ้วยมีพิษร้ายแรง
เขามีการแชร์คลิปนี้กันเยอะเลย
ท่านได้ซื้อแมงดามาสองตัวจากตลาด
ระบุว่าพ่อค้าบอกว่ากินได้กินได้ยืนยันว่ากินได้
ยังดีที่เขาชะล่าใจลองเสิร์ชเน็ตดู
พบว่าโอ้โหหางมันกลมดิ๊กเลยมันเป็นแมงดาถ้วยที่มีพิษร้าย
ก็เลยตัดสินใจฮะขับรถกว่าร้อยโล

ถ้าคุณวราพรหรือผมซื้อมาแล้วพ่อค้าหลอกแบบนี้

แต่ดิฉันคงไม่ได้กลับดิฉันคงน้ำลายฟูมปากไปแล้ว
ผมเอากลับไปป่าพ่อค้าเลยไม่เอากลับไปปล่อยทะเลแบบนี้นะฮะ
นี่ครับเขาบอกโหถ้ากินน่าจะตายก่อนแน่นอน
ชาวเน็ตพากันคอมเมนต์ว่าโชคดีแล้วที่ไม่กินเข้าไป
เพราะดูจากหางแล้วแน่นอนเลยมันเป็นแมงดาทะเลหางกลม

แล้วก็ชื่นชมที่เจ้าของคลิปขับรถพาแมงดาไปปล่อยทะเลด้วยนะครับ
เรื่องนี้นะฮะอาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
รองคณะบดีกิจการพิเศษภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
เตือนประชาชนเลยเรื่องการกินแมงดาทะเล
เพราะแมงดาทะเลในประเทศไทยมีสองชนิด
แมงดาจานหรือว่าแมงดาหางเหลี่ยม

สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นะครับ
ส่วนแมงดาชนิดที่มีพิษคือแมงดาถ้วยหรือแมงดาหางกลม

เพราะว่าพิษอาจจะทำให้ถึงแก่เสียชีวิตได้
เป็นสารชนิดเดียวกันกับที่พบในปลาปักเป้าแล้วครับ
ส่งผลต่อระบบควบคุมการหายใจถึงขั้นเสียชีวิตเลย
โอ้นี่ไงเขาทำทำกราฟิกให้ดูคือ

คือสังเกตหางนี่แหละจะชัดที่สุดใช่ไหมคะ
นะฮะส่วนอาการเป็นพิษเนี่ยเดี๋ยวฟังอาจารย์ทรเขาเตือนกันนะฮะ

ซึ่งพิษเนี่ยจะอยู่ทั้งในไข่แล้วก็อยู่ในเนื้อเยื่อด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นการกินแมงดาถ้วยเนี่ย
ก็จะอาจจะส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
เพราะพิษที่มีอยู่ในแมงดาถ้วย
เป็นพิษลักษณะเดียวกับพิษที่มีอยู่ในปลาปักเป้านะครับ
พิษพวกนี้เนี่ยจะเป็นพิษที่ไม่สูญสลายไปกับความร้อน
ในระดับของการปรุงอาหารทั่วไปนะครับ
ก็หมายความว่าจะไปทอดจะไปผัดหรือจะไปยำหรืออะไรต่างๆลวกเนี่ย
พิษก็ยังคงอยู่แล้วก็รีบส่งแพทย์โดยด่วนที่สุด
ไม่มีทางอื่นต้องไปส่งแพทย์อย่างอย่างเดียวนะครับ
นี่แหละครับก็ดีนะได้เป็นความรู้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็คงต้องฝากคนขายฝากชาวประมงล่ะค่ะ
เพราะว่าอย่างเราท่านบางทีไม่ได้ดูหางหรอกค่ะ
บางทีมาเป็นไข่อย่างเดียวด้วยซ้ำใช่ไหมคะ